ตลอดตลาด ตลอดตลาดมาแล้วจ้าคุณผู้ชมค่ะบุกตลาดไปเช็คราคาสินค้าดีกว่าเผื่อจะทำไก่เทอริยากิแบบน้องๆค่ะ
มาดูราคาของเนื้อสัตว์วันนี้นะคะหมูเนื้อแดงปรับลงมาอีกแล้วอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
สะโพกไก่เก้าสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมอันนี้คงที่นะคะ
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ห้าบาทต่อฟองเหมือนเดิมจ้า
ไปดูราคาของปลากันบ้างนะคะวันนี้ราคาปลาเป็นยังไงบ้าง
นินแปดสิบบาทต่อกิโลกรัม
ปลาทูนึ่งหนึ่งร้อยหกสิบบาทต่อเข่งนะคะ
ปลาสลิดอยู่ที่สองร้อยบาทต่อกิโลกรัม
ส่วนปลาช่อนนะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบบาทต่อกิโลกรัมจ้า